พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชนบุรีคุณผู้ชม
ลูกชายบ้านนี้นะเขาติดยาเสพติด
ถูกเข้าคุกไปแล้วพ้นออกจากคุกมาไม่เท่าไหร่
ล่าสุดพอเสพยาเข้าไปอีกทะเลาะกับพ่อ
บีบคอพ่อเหมือนจะฆ่าพ่อพ่อทนไม่ไหวครับ
วิ่งไปเอาปืนมารัวยิงลูกตัวเองเสียชีวิตเลยครับ
พ่อบอกยิงแบบหมดโม่ไป

ถูกต้องครับกลายเป็นเข้าตัวลูก๑๑นัด
คือลูกโม่สองชุดชุดแรกหมดใส่อีกยิงอีกครับ
นะฮะสุดท้ายก็ต้องรอให้ตำรวจไปจับกลุ่ม
พ่อที่ฆ่าลูกตัวเองด้วยความที่ทนไม่ไหวจริงนะฮะ
คือเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรีครับ
เมื่อช่วงค่ำของวันที่สองธันวาคมนะฮะ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ยกสูงสองชั้น
บริเวณระเบียงบ้านพบศพชายวัยสามสิบหกปี
สภาพถูกยิงด้วยปืนพกสั้นจุดสามแปดเข้าที่บริเวณลำคอ
ที่ท้องชายโครงรวมก็หลายนัดนะฮะ
ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยก็คือพ่อครับวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้ว
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอก กุลชาติกุลชัยนะฮะ
ซึ่งเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ่อทองบอกว่า
หลังจากสอบปากคำผู้ก่อเหตุก็คือพ่อเนี่ยบอกว่า
ลูกชายเนี่ยติดยาเสพติด พอติดยาเสพยาไปก็จะก้าม
ร้าวชอบด่าทอพ่อแม่ชอบด่าทอคนอื่น
ทำร้ายคนในบ้านไม่เว้นแม้กระทั่งพ่อแม่ก็ถูกทำร้ายเหมือนกัน

แล้วจริงเนี่ยผู้ตายเองเพิ่งจะพ้นโทษ

ออกจากเรือนจำมาไม่ถึงปี

ก็ยังกลับไปเสพยาเสพติดแล้วยัง

และจากคำบอกเล่าของพ่อเนี่ยบอกว่า
ตัวเขาเองกับลูกชายเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอด
แต่ติดยาไม่ทำมาหากินไม่ช่วยทำงาน

สุดท้ายตัวเองเนี่ยนะทนไม่ไหวครับ
ตัวเองก็หยิบมีดนะไล่ฟันลูกชาย

รู้สึกเหนื่อยเพราะว่าอายุก็มากแล้วสุดท้ายก็แยกย้ายกันไป
จากนั้นตัวเองก็นั่งพักอยู่ในบ้าน ลูกชายเนี่ยยังคงนั่งเล่นโทรศัพท์มือถือที่ระเบียง
แต่พ่อเนี่ยจึงตัดสินใจนะคุณผู้ชมคืออารมณ์คือแบบทนไม่ไหวจริงนะฮะ
เดินเข้าไปในบ้านหยิบปืนมารัวยิงลูกชายเสียชีวิตคาที่ครับ
ขณะที่ภรรยาของผู้ต้องหาคือแม่เนี่ยนะครับ ก็พาผู้สื่อข่าวไปดูที่ระเบียงที่เกิดเหตุ
ตอนนี้ก็มีการทำความสะอาดออกหมดและคาบลงคาบเลือด
แล้วก็บอกว่าช่วงเกิดเหตุเธออยู่ในเหตุการณ์ด้วยแต่ไม่กล้าเข้าไปช่วยเพราะว่ากลัวโดนลูกหลง
กลัวจะโดนมีดโดนปืนที่พ่อลูกเขาต่อสู้กัน
คนที่ตายเนี่ยเป็นลูกชายคนเล็กทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งในพื้นที่
จนสามเดือนก่อนถูกให้ออกจากงานเพราะว่าเนี่ยละมีนิสัยไม่ดีก้าวร้าวเกเรนะครับแล้วก็เครียด
หันไปเสพยาเสพติด ส่วนกับพ่อเนี่ยมักจะมีเรื่องกันประจำ
เป็นแบบนี้มาร่วมสิบปีแล้วคุณผู้ชมเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมา
ครั้งล่าสุดทะเลาะกันหนักมากถึงขั้นแบบลูกชายด่าพ่อด้วยคำที่หยาบคายแล้วก็มีการลงไม้ลงมือกันนะครับ
ไอ้ลูกให้หยาบหยาบคลายๆไปอะเนาะด่าพ่อหยาบคาย พ่อก็อดก็ไม่ไหวไม่ไหวอะตอนแรกก็ได้
ฟันกัน จนว่าฟันจนว่าเหนื่อยล้าหยุดแล้วนึกลูกก็นึกว่าพ่อจะหยุดไม่ทำเนอะ
ไม่รู้ก็นั่งกด ดูโทรศัพท์นะ
พ่อก็เลยเอาปืนมายิงยิงไม่ถูกมั่งถูกมั่ง
หลังบ้านเขาเขาอยู่ติดตัวเขาประจำอะ
ทะเลาะกันเรื่อยยังไง ทะเลาะกันเรื่อย
ตอนนี้นะครับศพของลูกชายก็ไปตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดสัมเภาทองครับ
ที่ตำบลบ่อกวางทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรี
เมืองต้นสำหรับพ่อเนี่ยนะฮะตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ